นี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

ปราจีนบุรีมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลัก
ล้มแล้วถลายไปกระแทกกับรถที่จอดอยู่ข้างทางนะครับ
ทำให้ นักเรียนชายวัยสิบห้าปีคนขี่จักรยานยนต์บาดเจ็บสาหัส
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถจักรยานยนต์คันหนึ่งเสียหลักล้ม แล้วถลายไปกระแทกกับรถยนต์ที่จอดอยู่ข้างทางอย่างจัง คนขับขี่ได้รับบาดเจ็บมุดเข้าไปใต้ท้องรถกระบะ
ก่อนที่ชาวบ้านจะวิ่งกรูเข้ามาช่วยเหลือและรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนหน้าตลาดสดกองไทยในพื้นที่หมู่สิบตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบพบนายอินทนากรภูมิมาลาอายุ สิบห้า ปี นอนจมกองเลือดอยู่ใต้รถกระบะ
ศีรษะมีบาดแผลชะกันกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ห่างออกไปประมาณยี่สิบเมตรพบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ในสภาพพังยับเยิน
แม่ค้าในตลาดสดระบุว่าขณะเกิดเหตุไม่เห็นว่ามีรถคันอื่นชน
แต่เห็นรถจักรยานยนต์ถลายมากระแทกกับรถกระบะที่จอดอยู่ข้างทาง
ซึ่งก็มีแม่ค้าบางคนอ้างว่าเห็นรถบรรทุกเฉียวชนแล้วหลบหนี
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าผู้บาดเจ็บน่าจะขี่รถมาด้วยความเร็วหรืออาจหลบรถที่จอดอยู่ข้างทางจึงเสียหลักล้มจนได้รับบาดเจ็บ
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเกิดอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งชนเสาไฟฟ้าบริเวณปากซอยถนนนาท่อมในพื้นที่หมู่สองตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่
ทำให้ด้านหน้ารถกระบะสีขาวชนอัดติดกับเสาไฟฟ้าได้รับความเสียหาย คนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
สอบสวนนางสาวสุภาพรรัตนชาตรีอายุ ยี่สิบหก ปี แม่ค้าร้านชำคนขับรถกระบะทราบว่าเพิ่งกลับจากทำธุระในตลาดเทศบาลท่ายางและกำลังกลับบ้าน
แต่ขณะเลี้ยวรถเข้าซอยมีรถเก๋งสีแดงขับสวนออกมาด้วยความตกใจจึงหักพวงมาลัยหลบ
ก่อนที่รถจะเสียหลักพุ่งชนอัดกับเสาไฟฟ้าจนพังยับเยินด้านหน้ายุบเข้าถึงเครื่องยนต์เพราะดีที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยส่วนรถเก๋งคู่กรณีเร่งเครื่องหลบหนีไป
เสาปูนที่บรรทุกมาตกเกลื่อนถนน
ตรวจสอบภายในรถพบนายนิยมพุ่มเผือกอายุสามสิบหกปี
คนขับได้รับบาดเจ็บมีอาการปวดบริเวณไหล่ซ้าย

ก่อนเกิดเหตุมีชาวบ้านเห็นรถพ่วงสิบแปดล้อคันนี้ขับมาด้วยความเร็ว
พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง
เสียหลักพุ่งชนต้นไม้แล้วพลิกตะแคง

ก่อนจะพุ่งชนต้นไม้ข้างทางอย่างจัง